สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเกี่ยวกับบรรยากาศในการจองสลากค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะคุณขวัญ

บรรยากาศล่าสุดที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลตอนนี้
คณะกรรมการสลากยังไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าร่วมสังเกตการ
ในการเปิดซื้อจองสลากออนไลน์ในวันนี้นะครับ
สื่อมวลชนจากหลายสำนักยังคงเฝ้าปักหลักที่จะรายงานบรรยากาศ
การซื้อจองสลากล่วงหน้างวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์

หลังจากการซื้อจองสลากผ่านระบบออนไลน์ครั้งที่แปด
มีประชาชนเข้าซื้อหมดใช้เวลาไปเพียงหนึ่งนาทีสี่สิบเก้านาทีครับ
ซึ่งความต้องการนั้นถือว่ายังมีสูงอยู่ครับ
โดยตั้งแต่งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์
สลากที่จัดพิมพ์จำหน่ายในระบบจะเพิ่มเป็น หกสิบ ล้านฉบับคู่

จากเดิมที่พิมพ์จำหน่าย ห้าสิบ ล้านฉบับคู่

แบ่งเป็นสลากในระบบโควต้าที่กระจายไปให้มูลนิธิ ยี่สิบห้า ล้านฉบับคู่
และระบบซื้อจอง สามสิบห้า ล้านฉบับคู่
ในจำนวนนี้เป็นระบบซื้อ สิบสาม ล้านฉบับคู่
และระบบจอง ยี่สิบสอง ล้านฉบับคู่ครับ
สาเหตุที่คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลตัดสินใจ

เพราะไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้ค้ารายย่อย

จากตัวเลขที่เปิดให้จองซื้อครั้งแรก
มีผู้ลงทะเบียนเพียง เจ็ดหมื่น ราย
แต่ล่าสุดครั้งที่แปดเพิ่มเป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ราย
และขณะนี้ได้ยุติการเปิดรับลงทะเบียน
สำหรับรายย่อยเรียบร้อยแล้วครับ
จากการลงพื้นที่ตรวจสอบของคณะกรรมการกองสลาก

พบว่ามีผู้ลงทะเบียนซื้อจองสลาก
ขายใบจองและทำเป็นอาชีพ

ทยอยปรับลดจำนวนสลากจองมาเป็นสลากซื้อทั้งหมด
เริ่มตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งมีนาคม
ที่จะเปิดซื้อในระบบในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ

รวม สิบเอ็ด งวดก็จะเป็นก็จะเปิดระบบซื้อทั้งหมดครับ
และในการซื้อจองสลากงวดนี้เป็นงวดแรกครับ
เปิดให้ผู้ค้าจองสลากผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ

ขณะนี้คณะกรรมการกองสลากก็อยู่ในห้องวอรูมนะครับ
ซึ่งเราก็ยังคงต้องเฝ้าติดตามการแถลงข่าวการเปิดซื้อจองสลากงวดนี้ครับ
ขวัญโมชาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสำนักงานกองสลากสนามบินน้ำครับ